อยู่ที่ร้อยเอ็ดเขาตามหาลูกชายเขาไม่เจอลูกชายอายุเก้าขวบ ค่ะ
ทีนี้ก็เสพยาบ้าเข้าไปด้วยนั่นแหละ
ก็เลยคลั่งเลยนะครับไปอารวาสทำร้ายชาวบ้านในพื้นที่
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ปืนไฟฟ้าระงับเหตุนะฮะ ลูกผมแม่ลูกผมไม่ใช่ลูกผมแม่เย้ลูกกูตายได้ไง เปิด ลูกผมหายไหม
หายไปไหน เออหายไปคือบ่ไปตามหาดีๆ ก็เห็นอยู่นี่ครับ หาแล้วครับ มีใบแจ้งความอยู่ อ๋อ เราไปยังคือเป็นเรื่องไปเล่าขึ้นมา ถือมีดถือหยัง เราคือถือมีด แล้วก็ผม ผมห้องหาลูกผมเนาะ
นี่บอกลูกหายว่ามีคนมาฆ่าลูกหรือเปล่า
มีใบแจ้งความด้วย
ไม่มีหรอกฮะไปแจ้งความลูกหายมีแต่เขาแจ้งความให้มา จับตัวเนี่ยฮะ
นายวัชรศักดิ์นะครับอายุสี่สิบเอ็ดปีตามหาลูกชายวัยเก้าขวบนะฮะ
หาไม่เจอเลยถือมีดนะไปอารวาสไล่ฟันชาวบ้าน
ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
หาว่าชาวบ้านเนี่ยลักพาตัวลูกเข้าไปเอาไปทำร้ายเอาไปฆ่า
สพเมืองร้อยเอ็ดเลยมาระงับเหตุนะครับ
คือเจรจายังไงไม่เป็นผลนะฮะมีเครื่องวัตถุเป็นก้อน
ห่อด้วยพลาสติกสีดำทำให้ดูเหมือนกับระเบิดอะ
แต่ข้างในเป็นตะปูเนี่ยเครื่องใส่เจ้าหน้าที่ด้วย
ต้องใช้ปืนช็อตไฟฟ้ายิงใส่นะฮะนี่ทีแรกเครื่องมาเนี่ย
คิดว่าระเบิดมันมืดไงใช่ไหมเห็นก้อนดำ
ข้างในเป็นตะปูนะครับ สุดท้ายต้องระงับด้วยปืนช็อตไฟฟ้า
แต่โดนก็เจ็บนะอย่างนี้นะ โดนก็เจ็บเลยนะฮะ
พอคุมตัวได้นำไปตรวจปัสสาวะ พบว่าปัสสาวะสีม่วง
เสพยาเสพติดเสพยาบ้านะฮะ ทีนี้ลูกชายของเขาหายไปไหนหรือเปล่า
จริงไม่ได้หายไปไหนเลยนะ เมื่อวานนี้เนี่ย
ปู่เขาพาหลานไปตกปลา คือทีแรกก็จะบอกลูกชายว่าจะพาหลานเนี่ยไปตกปลา
แต่หากันไม่เจอเลยไม่ได้บอก
พอวัชลศักดิ์กลับมาบ้านเสพยาบ้ามาด้วยหาลูกชายไม่เจอ
ก็เลยยืมจักรยานยนต์ของชาวบ้านแถวนั้นขี่หาลูก
หายังไงก็ไม่เจอไปบ้านนู้นก็ไม่เจอบ้านนี้ก็ไม่เจอ
ไปดื่มเหล้าเข้าไปอีกทีนี้คลั่งเลยฮะ
คือญาติบอกว่าตัวนายวัชลศักดิ์เองเนี่ยเขารักลูกมาก
เพราะเขาเลี้ยงลูกมาเพียงลำพังตั้งแต่ลูกเขาเกิด
อันนี้ญาติเขาบอกนะเพราะว่าเมียเขาเนี่ยพอคลอดลูกออกมาแล้วทิ้งเขาไปเลย
ทั้งลูกทิ้งทั้งเขาไปเลย ก็พอลูกหายไปนี่เลยคลั่งเลย
คนมันมีปัญหาทุกคนแหละ มันก็ต้องกินเหล้า ทางออก

ก็อยากให้สังคมที่ตอนนี้ที่เขาดูข่าวใช่ไหมคะ
อยากให้สังคมให้โอกาสเขามั่งคนเราน่ะ

ส่วนภูมิกับการสพเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
พันตำรวจเอกอำนาจพัฒนศักดิ์สิริยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำรุนแรงเกินกว่าเหตุนะฮะ
ทำตามยุทธวิธีเลยสุดท้ายไปจบด้วยปืนช็อตไฟฟ้า ค่ะ
ก็ถูกแจ้งข้อหาไปเรื่องเสพยาเสพติดแล้วก็ขัดขวางพกพาอาวุธปืนอะไรพวกนี้ด้วย